คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายร้องหมอปลาว่าถูกพระสงฆ์รูปหนึ่งอะค่ะ
เอาตู้เซฟที่มีเงินสกุลยูโร สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านบาทมาค้ำประกัน
บอกเนี่ยมีเงินอยู่ในตู้เซฟ
แลกกับเงินสดสองล้านได้ไหมอ่า
แต่ในตู้เซฟเนี่ยเป็นเงินยูโรนะ เยอะนะ
แต่ทีนี้เปิดตู้เซฟมามันคืออะไรคุณผู้ชม
กระดาษ ซองเอกสารเปล่า
เหรอ มันไม่ได้มีเงินยูโรอะไรเลยนี่คือตู้เซ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะว่าเปิดมาแล้วมันมีอะไรเขาอ้างว่าเนี่ย
เงินสกุลยูโรถ้าแลกเป็นเงินไทยได้สักเกือบสิบห้าล้านบาทนะเนี่ย
โอ้โหแลกกับเงินแค่สองล้านนะ ใช่ขอสองล้านได้ไหมแล้วเอาเซฟไปเลย
กำไรถล่มทลาย โอ้โห หมอปลา หมอปลามือปราบสัมภเวสี ดูกันเลยเหรอ
ทนายภัยศาลกันจอมพลังไปกันหมดนะคะ
คือเขาบอกว่าเขาไปในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหาย
มีอะไรเหมือนกระดาษนี่ ไหนเงินสกุลยูโรล่ะ
มันอยู่ในกระดาษอะไรนี่หรือเปล่าลองเปิดดูซิ
ไม่หมดหรือเปล่าคุณเขียนมาสอนมันอยู่ซอกข้างในหรือเปล่า
สิบห้าล้านมันจะไปยัดตรงไหนได้พี่อุ๋ย สิบห้าล้านมันเยอะนะ
ถ้าเป็นเงินสดเนี่ย สรุปมีแต่กระดาษ เอ สี่
กับซองเปล่าเนี่ยค่ะซองสีน้ำตาลเปล่าเนี่ย
อยู่ในซองนี้หรือเปล่าเงินยูโร ซองแบนเชียวค่ะ
สรุปคือไม่มี ไม่มีนี่เดี๋ยวดูในซองมีอะไรนี่ไง อุ้ย
นี่ไง ตอนที่เอามาแลกเนี่ยคือยกมายกมาทั้งเซฟเหรอ
บอกเอาเซฟไปเลยขอแลกกับสองล้าน เอาเงินไว้เอาเงินมาให้เขาสองล้าน
คุณผู้ชมค่ะคือทางหมอปลาและทีมงานบอกว่า
มีผู้เสียหายมาแจ้งว่าให้ไปตรวจสอบให้หน่อย ครับ
หมอปลากับทีมงานก็เลยไปไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ตรวจสอบพระนักมายากลรูปนี้หน่อย เป็นอดีตเจ้าอาวาสที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ พระนักมายากล
ครับ คือพี่สาวถูกพระยืมเงิน ตั้งแต่ก่อนปีหกสี่ สองล้านบาท อืม
มีนาคมปีหกห้าเอาตู้เซฟมาให้พระรูปนี้นะคะ ครับ
เอาตู้เซฟมาให้บอกว่าไอ้เงินที่ยืมไปสองล้านอะ อ่า
เอาตู้เซฟนี้ไปค้ำประกันก่อนก็แล้วกันนะ
เพราะในตู้เซฟเนี้ยมีเงินเป็นเงินสกุลยูโรอืม
บางทีก็ไปหาที่ร้านดึกดื่นอะไรแบบนี้
เขาบอกมีหลักฐานนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะคะ
ปลายเดือนมีนาคมตู้เซฟเนี่ยเอามาค้ำเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดว่าพระมาหาถึงร้าน
อ๋อเหรอ อุ้ยตายแล้ว ตอนดึกดึกดื่นด้วย
เมื่อวานนี้เธออะโทรหาพระอืม
บอกว่าเปิดตู้เซฟดีกว่า จะเอาเงิน เฉพาะที่ติดหนี้กันเนี่ย
ไปใช้พระบ่ายเบี่ยง อืม
บอกไม่ให้รหัส กำลังทำเอกสารเรื่องเงินใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวได้เงินคืนแน่แต่ไม่ให้เปิดเซฟ อ๋อเหรอ
ตกกลางคืนก็เลยตัดสินใจไม่รอพระรูปนี้แล้ว ครับ
ผ่าตู้เซฟซะเลยแล้วสิ่งที่เห็นในตู้เซฟ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมดูภาพไปเมื่อสักครู่
นะคะ จะเป็นตู้เซฟ ที่เขาบอกว่ามันมีเงินอยู่
เรา สิบล้านเราจะมาผ่าดู
ถ้ามีดีใจด้วย เอกสารเพียบ
เป็น A กระดาษ เอ สี่ นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ
เอาออกมาก่อนดีกว่า ให้จะได้รู้ว่ามันคืออะไร

อยากรู้ว่ามันคืออะไร

นี่ค่ะผู้เสียหายก็เลยยืนยันว่าพี่สาวให้พระรูปนี้ยืมเงินก็พอรู้จักพระรูปนี้มาสามสิบกว่าปี

เชื่อใจศรัทธา แล้วก็อ้างว่าจะเอาเงินไปสร้างคลื่นวิทยุบรรยายธรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนาไง
แล้วพระบอกว่าเดี๋ยวคืนเงินให้ดอกเบี้ยสิบล้านเลย

พระรูปนี้อยู่บ้านในพื้นที่อำเภอชายานะคะไม่ได้อยู่วัด แต่แต่งตัวเป็นพระ

บ้านที่ชายายังบอกว่าเป็นพระนะแต่งตัวเป็นพระนะแต่อยู่บ้าน

เพราะเพราะพระเขาไม่ยอมให้รหัสเปิดตู้เซฟสักทีนึง
หัสตู้เซฟก็ไม่ให้ผ่าเองซะเลย
เงินยูโรเนี่ยเป็นของ ลูกศิษย์ที่เป็นชาวต่างชาติ
ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็เขาไม่สามารถจะเอา
จะจะเอาไปแลกได้แต่เอามาไว้เพื่อพี่สาว
ให้พี่สาวรอเอกสารที่เขาจะทำให้เนี่ยค่ะให้ให้เดี๋ยวได้พาไปแลก
ก็ก็เหมือนกับประมาณ ยืมไปสองล้านก็เดี๋ยวสิบล้าน
แล้วก็เป็นซองสีน้ำตาลสองสามซองค่ะ
ไม่มีเงินเลยไม่มีเงินพี่อะอยากจะดูรหัส
ขอรหัสตู้เซฟเพื่อดูว่ามันเป็นเงินจริงไหม
จะได้มีกำลังใจให้ยืมต่อเมื่อวานขอเขาบอกว่าอะไร
รถจะโดนยึดแล้วใช่ใช่เมื่อวานอืมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วใช่ค่ะ แต่ว่าก็ยังสามารถติดต่อเขาได้อยู่ตลอด
ติดต่อได้ค่ะแต่ถ้าเหมือนโทรวีดีโอคอลเขาจะไม่ค่อยรับ
เขาจะโทรเบอร์อย่างเดียว ที่เราได้เปิดเซฟพบว่าเป็นกระดาษ เอ สี่ เนี่ยฮะ
เราเราได้โทรประสานเขาไหมว่ามันเป็นแบบนี้ ไม่ค่ะพี่โทรโทรหาน้อง กับหมอปลาเลย
ค่ะเพราะว่าพี่คิดว่าน่าจะน่าจะช่วยตอนนี้คือทางพระรูปนี้ยังไม่รู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ว่าตู้เซฟเนี่ยเปิดแล้ว
พอเรื่องเพิ่งเกิดมาเมื่อคืนพี่ก็เลยขับกันมาเลย ที่ให้พระยืมเงินไปอะไรไปเนี่ยมีหลักฐานนะคะ
มีหลักฐานการโอนนะคะเดือนมีนาคมเนี่ยค่ะตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบแปดเนี่ย
วันหนึ่งก็โอนไปหลายรอบเนี่ยเนี่ยค่ะมีสลิปการโอน ห้าพันบ้าง
สูงสุดก็สักห้าหมื่น รวมแล้ว สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท อืม
ก็เลยบอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีค่ะแล้วอาจจะต้องขายบ้านสองล้านสาม
จากเดิมตั้งราคาเอาไว้สามล้านห้าคือต้องเอาเงินไปใช้หนี้อีกทีนึง
ที่เอามาให้พระเนี่ยคือไปยืมเงินเขามาให้อีกทีนึง
ทีมข่าวก็เลยคุยกับนางเสานันนามสมมุตินะคะก็เล่าให้ฟังว่าแม่ของเธอ
สนิทกับพระและครอบครัวเพราะว่าพระก็เป็นคนดี นิสัยดีเรียบร้อย
สองปีก่อนพระติดต่อแม่มาว่าอยากทำสื่อธรรมะใช้งบสามพัน
แม่ก็เลยให้คุยกับเธอเพราะว่าเธอชอบทำบุญไม่ได้เกี่ยวกับความเสน่หา
สัมพันธ์เชิงชู้สาวอะไรกับพระนะคะ แค่เป็นเรื่องของการแบบ ครับ
พระยืมเงินเธอก็อยากจะทำบุญด้วยไงก็เลยให้ยืม
ต่อมายืมเพิ่มบอกมีเงินยูโรแต่เอาเงินยูโรออกมาไม่ได้
ต้องใช้เงินสดจ่ายค่าดำเนินการต้องจ่ายตำรวจจ่ายธนาคาร
จ่ายอะไรที่ผ่านมาก็มักจะบอกว่าให้โอนเงินสดให้หน่อย
เป็นค่าดำเนินการบางครั้งก็หลอกให้ไปรอรับเงินหน้าธนาคารบ้าง
โทรทั้งส่งข้อความทวงถามเงินก็ไม่ได้คำตอบ
ก็ไม่ได้เงินคืนล่าสุดวันอาทิตย์พระนำเอกสารมาให้
หนึ่งรังพันกว่าหน้าให้เซ็นบอกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปให้ธนาคาร
แล้วจะเอาเงินคืนเธอทั้งหมดเลยเธอบอกเครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว มีข้อความคุยกันทางไลน์ทางอะไรเนี่ยนะคะ
พระรูปนี้ก็จะถ่ายรูปบุคคลที่แบบแอบอ้างอะ
ว่าเป็นผู้ที่ได้เงินข้อความส่วนใหญ่ก็จะให้ผู้เสียหายหาเงิน
เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายครับคือเหมือนกับว่าขอเบิกเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย
ไปเอาเงินยูโรของพระออกมาอะไรแบบเนี้ยอืม
และคุณผู้ชมค่ะระหว่างที่คุยกับทีมข่าว
พระโทรมา โทรมาหลายรอบเลยอ้าง เรื่องเซ็นเอกสาร อ๋อเหรอ ครับ
แล้วก็ถามว่าร้องเรียนสื่อหรือเปล่า เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
ไม่สามารถเชื่อได้ไม่ว่าจะเป็นคนสนิทอะไรเงี้ย เพราะว่าบางที่
แล้วบรรทอนชีวิตแล้วชีวิตเราจะไม่มีความสุขเลย
ทีนี้ค่ะก็เหมือนกับว่าได้มีการร้องเรียนไปทางสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดสุราธานีแล้วด้วยอะนะคะครับแต่ว่าเหมือนกับพระรูปนี้
ปลดจากการเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน
ก็เห็นเธอบอกอยู่บ้านใช่ไหมไม่ได้อยู่วัดด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่ายังเป็นพระอยู่หรือเปล่าหรือยังไง
ก็เลยสุดท้ายก็ต้องแจ้งความก็น่าจะดีกว่า แล้วก็อยากจะให้ทางสำนักพุทธช่วยตามหาพระรูปนี้ให้ด้วย อืม
ก็ดำเนินการควบคู่กันไปเนาะทั้งตำรวจทั้งสำนักพุทธก็น่าจะดี
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อพระรูปนี้นะคะเผื่อพระรูปนี้จะชี้แจง เผื่อท่านจะปฏิเสธหรือชี้แจง ให้ฟังความอีกมุมนึงหรืออะไรแบบเนี้ย เออ
ไม่รับสายเลยครับนี่ค่ะแต่ก็เหมือนกับว่าแต่ละครั้งที่พระรูปนี้มาเจอกับผู้เสียหาย
มีคนขับรถมาให้ แล้วก็จะแอบอ้างว่ามีทีมงานเป็นอดีตตำรวจ
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงอายุสักห้าสิบได้ช่วยพระดำเนินการในเรื่องเงิน
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นขบวนการอะไรหรือเปล่า
ที่ผู้เสียหายเขากล่าวอ้างให้ข้อมูลมานะ ใช่ค่ะถ้าทางฝั่งพระอยากจะชี้แจงอะไรก็ยินดีมากๆนะคะ ครับ
เราโทรไปแล้วท่านไม่รับ เขาเลยร้องหมอปลาไว้ก่อนประมาณอย่างนั้นนะครับ